My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่

คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้

แม่บ้านประจันบาน
สวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เลิศจริงต้องบอกว่าวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะ
เรามีนัดกันเชื่อว่าวันจันทร์บ่ายอย่างนี้คุณผู้ชมคงจะใจจดใจจ่อ

บางคนนี้เตรียมสมุดกระดาษปากกามาจดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าวันนี้เราจะจัดเต็มเรื่องอัปเดตดวง

คนเกิดเดือนไหนการงานการเงินความรักจะเป็นยังไงบ้าง

ใช้เราจะประดองเลย

ดวงกันไปแล้วก็ยังมีประเด็นโหราแซ่บอีกด้วย

ว่าแต่วันนี้เนี่ยนะเราจะจัดประเด็นแบบอะไรดีอะคุณพี่
เอาอยากได้ประเด็นที่มันเด็ดเผ็ดมันเลย
เห็นเลยนะช่วงนี้หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนจะมีเกณฑ์
ผู้ชมเองก็ไม่ทราบว่ารู้ไหมคะว่าปีชงเนี่ยนะ

ถึงจะได้รู้ว่าปีไหนชงกับปีไหนบ้าง
งั้นวันนี้เราจัดเป็นเคล็ดลับไปเลยดีกว่าว่าวิธีการดูปีฮะปีชงอย่างง่าย

มา ชงออก ไปอ๋อ เออดีเนาะแล้วดู ง่ายจากนาฬิกาเลยเหรอ เข้า มาออก ไปอย่างนี้อย่างนี้ เออ
ว่าปีชงปี๕เขาดูกันยังไง

นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย

สวัสดีครับ สวัสดีครับ

หลายคนคงดีใจที่แบบว่า ดีใจมาก

ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนอะไรเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์เปิดไพ่เรียบร้อย ตอนนี้เรียบร้อยพร้อมเลย

สิบสองเดือนเริ่มเดือนเมษาเลย

ได้ไพ่ราชินีถ้วยหน้าอกจะบึ้มขึ้นเต่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแค่นี้ยังไม่พอเหรอคะ ไม่พอค่ะ
เหรอคะ ต้องระวังต้องระวังปอดบวมนะคะ
หนูเห็นไหมครับปอดปอดปอดขึ้นมาเลยแล้วท้องเป่งขึ้นมาเลย
ต้องระวังเรื่องของอะไรรู้ไหม น้ำหนักตัว อะไรคะ
แต่เด่นที่สุดคือเรื่องของการงานเพราะได้ไพ่หนึ่งคาทากับราชินีถ้วย
การงานจะมีการขยับขยายมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น
รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยนะจ๊ะ
ใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวแห้งเหี่ยวหัวใจอกหักรักคุดตุ๊ดเมิน
ก็จะเจอความรักขึ้นมาควรจะบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียง

เพราะว่าเดือนเมษานี้เป็นเขาเรียกว่าธาตุไฟ
การบริจาคเกี่ยวกับไฟก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
แล้วเขาก็บอกว่าในช่วงปลายอาทิตย์
จะได้เจอในเรื่องของการงานที่ชอบหรือช่องทางธุรกิจใหม่

เมษา อันนี้มีชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวจำไม่ได้แล้วนะ นี่เขาเดือนสิงหานั่นเขาเดือนสิงหา ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะจำไม่ได้แล้วไงเมษาดีมาก

ได้ไพ่แปดถ้วยแล้วก็ได้ไพ่หกคาถา
ถ้วยนี่หมายถึงว่าจะมีเกณฑ์เดินทางเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการขยาย
การตลาดการติดต่อสื่อสารธุรกิจเดินทางธุรกิจทัวร์
ธุรกิจท่องเที่ยวคอมมิวนิเคชั่นต่าง

คือได้ไพ่เกี่ยวกับชัยชนะ
แสดงว่าการสอบการแข่งขันเด่นเป็นพิเศษ
ใครที่ยังโสดอยู่มีโอกาสได้พบเจอความรักจากการเดินทาง

ไปเที่ยวโดยเฉพาะทิศเหนือ

ทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือนำโชคที่ดีมาให้
ไม่ไปทิศใต้อย่างเดียว แปดทิศมีแปดทิศ
ทิศนี้ถือว่าเป็นทิศที่โดดเด่นของผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคม
แม้วกะเหลี่ยงมูเซอร์รอเราอยู่
ต่อไปค่ะมิถุนายน
เหรียญเดือนมิถุนายนงานประจำเด่นเป็นที่สุด

ถ้าเจอความรักจะเป็นคนอายุน้อยกว่าผู้หญิงผิวขาวเหลืองรูปร่างสันทัศน์

แล้วก็เจ้าหญิงเหรียญสองใบเลย

ในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์

งานประจำผู้บังคับบัญชาให้การส่งเสริมสนับสนุน
เป็นช่วงเวลาเก๋ไก่มาก

ไพ่ตาชั่งแล้วก็ไพ่แฮงแมน

นั่นหมายถึงเรื่องความรักต้องรอไปก่อน
รวมไปถึงเรื่องของการเงินรอไปก่อน
แต่เรื่องเอกสารสัญญาคดีความอะไรต่างสำเร็จเรียบร้อยดี

แล้วก็งานราชการหารตำรวจเด่นเป็นพิเศษนะ
การเลื่อนตำแหน่งการขยับขยายงานต่างดีเยี่ยม
ถ้ามีโอกาสบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

เดือนสิงหาได้ไพ่ดีเลิศที่สุด
อ๋อ ไม่รู้จักแล้วนะไม่รู้จัก

เรื่องทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากจน
เลี้ยงเด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือให้

ใครที่โสดก็จะเจอความรักกับคนที่อายุมากกว่า

ผู้ใหญ่ส่งเสริมแล้วยังจะได้ได้
เขาเรียกว่าได้ของขวัญของรางวัลจากคนรัก
เรายังมีอีกตั้งเจ็ดเดือนนะคะ

เมื่อกี้ยังแบบว่าเตรียมกระดาษปากกาไม่ทันเลย

ช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ